คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องเรือกันหน่อยนะฮะเป็นเรือบรรทุกทรายนะครับ
สี่ลำในขบวนเนี่ยมีเรือลากจูงหนึ่งลำแล้วก็เรือบังคับท้ายอีกหนึ่งลำ
ปรากฏว่าเรือบังคับท้ายดับครับทำให้ขบวนเรือเนี่ย
ไปชนต่อหม้อสะพานแล้วก็จมไปหนึ่งลำนะครับ
เลยนะคะ ใช่นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับเรือบรรทุกทรายครับจมลงในแม่น้ำเจ้า

อาหารแห่งหนึ่ง นะครับที่ใกล้สะพานสวนนกนะครับในตำบล
บ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อวานนี้นะครับ
เจ็ดพฤศจิกายน คนขับเรือลากจูงบอกว่า โหจมแล้วอะ
เกิดเหตุครับขับเรือบรรทุกทรายมาจากจังหวัดอ่าง
ทองนะครับมุ่งหน้าอำเภอสำโรงที่สมุทรปราการครับในขบวนอย่างที่ผมบอกก็
เรือบังคับท้ายครับเกิดเครื่องเสียกระทันหันนะครับ
เรือทั้งหมดก็เลยเซครับอันนี้มี ภาพให้ดู ค่ะ
เป็นภาพมุมสูงนะครับชนกับต่อหม้อสะพานครับ
เรือรั่วแล้วก็จมไปหนึ่งลำนะฮะ
ส่วนลำอื่นครับยังดีที่มีชาวบ้านนั้นมาช่วยกัน นะครับอืม
ได้ทันก็เหตุการณ์ไม่มีคนบาดเจ็บครับ
แต่ว่ากรมเจ้าท่านั้นสั่งหยุดเดินเรือเป็นการชั่วคราวป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน นะครับ
จุดที่เรือจมเจ้าหน้าที่นั้น มีการทำสัญลักษณ์เอาไว้ด้วยนะครับ
ขณะที่ทางผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาครับ
บอกว่าเบื้องต้นเรือที่เกิดเหตุนั้นไม่มีประกันครับ
จึงประสานกับทางเจ้าของในการรับผิดชอบความเสียหาย
การกู้เรือที่อับปางครับทางเจ้าของเรือนั้นอยู่ในระหว่างส่งเรือดูดและตักทรายจากกรุงเทพมาครับ
เบื้องต้นคาดว่าใช้เวลาในการกู้เรือประมาณ สองถึงสาม วัน
ขณะที่ต่อหม้อสะพานนะครับก็ต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
พาวิศวกรมามาตรวจสอบโครงสร้างสะพานนะครับว่ายังแข็งแรงอยู่ไหมครับ
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับช่วงเช้าที่ผ่านมามีการเรียกคนขับนั้นมาสอบสวน
เตรียมเรียกเจ้าของเรือและผู้ประกอบการนะครับให้นำเอกสารมาชี้แจง
ก่อนจะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาในการดำเนินคดีนะครับ
คดีที่อาจจะโดนแน่ๆเนี่ยคือคดีเรื่องของการประมาทนะ ค่ะ
ข้อหาอื่นคุณผู้ชมครับต้องรอสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งนี้เหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ
และความคืบหน้าวันนี้ก็คือนี่แหละเรียก ทางคนขับเรือเจ้าของเรือมานะ ครับค่ะ อืม